สำหรับประเพณีลอยกระทงนะคะจริงๆแล้วก็คือการขอขมาเจ้าแม่คงคา

เพราะว่าเราใช้อุปโภคบริโภคมาตลอดทั้งปีนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะก็อยากจะให้ปลูกฝังให้กับเยาวชนด้วย
ก็คือการอนุรักษ์น้ำ นั่นเองสำหรับประเพณีลอยกระทงนะคะ อืมครับ ใช่ฮะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
ในขณะที่เจ้าอาวาสนะคะได้ไปบูรณกุฏิเก่า
ปรากฏว่าไปเจอนะคะพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
เมื่อคราวที่เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประสบกนิกรในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ภาพถ่ายของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำนวนมาก
ซึ่งเป็นภาพเก่าล้ำค่าเหล่านี้
ถูกพบอยู่ภายในกุฏิอดีตเจ้าอาวาสวัดมณีวนารามหรือว่าวัดป่าน้อย
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
พระพัชรพงศ์ปพัสโรพระลูกวัดฝ่ายดูแลโบราณสถานเปิดเผยว่า
ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าอาวาสมีดำริให้บูรณะซ่อมแซมกุฏิโบราณสามหลังนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นกุฏิของอดีตเจ้าอาวาสหลายรูป ซึ่งถูกปิดตายมานานหลายปีค่ะ
และในระหว่างการขนย้ายข้าวของนะคะเพื่อที่จะนำมาทำความสะอาด
ก่อนที่จะเอาเข้าไปเก็บรักษาใหม่ พบวัตถุโบราณล้ำค่ามากมาย
เช่นคัมภีร์ใบลานพระพุทธรูปเก่าแก่และตู้ไม้โบราณ
รวมไปถึงภาพถ่ายเมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานเป็นครั้งแรก
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ
และยังเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนปีเดียวกัน
และในคราวนั้นนะคะพระเมธีรัตโนบลเจ้าอาวาสวัดป่าน้อย
ในสมัยนั้นมีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยค่ะ
คาดว่าภาพที่ได้มาเนี้ยเป็นอัลบั้มเป็นภาพชุดที่น่าประทับใจ
เป็นจำนวนหลายแผ่นเป็นจำนวนมาก
คิดว่าคงจะเป็นภาพที่ทางช่างภาพส่วนพระ
ได้ส่งมาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนานี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ได้เก็บรักษาอยู่ที่วัดเราอย่างดีตลอดมา
ก็ได้นำภาพบางส่วน

เสด็จมาของพระองค์เนี้ยมาจัดแสดงเพื่อเป็นการระลึกถึง
เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ท่านมีต่อ ชาวจังหวัดอุบล
มาจัดแสดงไว้ที่ กุฏิใหญ่แห่งนี้
สำหรับภาพล้ำค่าที่ค้นพบในครั้งนี้
เป็นภาพในพระอริยบทต่างของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จประพาสจังหวัดอุบลราชธานีค่ะตั้งแต่บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตย
บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองและมีเครื่องบินถ่ายภาพจากมุมสูงด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีภาพที่พระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงลงพระปรมาพิไทยบนหินบริเวณแก่งสะพืออีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการค้นพบที่สร้างความดีใจ
ให้กับประสบกรณิกรในจังหวัดอุบลราชธานี